พระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลนั้นถือว่าเป็นไปตามโบราณราชประเพณีนะครับ
ก็แบ่งเป็นสามช่วงก็คือพระราชพิธีเบื้องต้น
พระราชพิธีเบื้องกลางแล้วก็พระราชพิธีเบื้องปลายนะครับ
ในพระราชพิธีเบื้องต้นนั้นมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมน้ำอภิเษก
และน้ำสงฆ์พระมุรธาภิเษกติดตามได้จากรายงานครับ
พระราชพิธีเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมน้ำอภิเษกและน้ำสงพระมุรธาภิเษก
เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน
นั่นก็คือพิธีพลีกรรมหรือขออนุญาตตักน้ำขึ้นมา
โดยแบ่งมาในส่วนน้อยจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
รวม หนึ่งร้อยแปด แหล่งน้ำ เพื่อแสดงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนจากทุกจังหวัด
เมื่อประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำเสร็จแล้ว
จะนำเข้าไปเก็บรักษาในพระอารามหลวงของจังหวัดนั้นๆ
จากนั้นวันที่ แปดถึงเก้า เมษายน สองพัน
มีการประกอบพิธีจัดทำน้ำอภิเษกณพระอารามหลวงประจำจังหวัด
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
และมี หก จังหวัดที่มีพิธีจัดทำน้ำสงพระมุรธาภิเษกด้วย
ต่อมาวันที่ สิบ เมษายน ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
อันเชิญคนโทน้ำอภิเษกและน้ำสงพระมุรธาพิเศษ
เก็บรักษายังห้องดอกแก้วสาราว่าการกระทรวงมหาดไทย
ส่วนแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ณหอศาตราคมในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร
มีกำหนดการต่างจากแหล่งน้ำในต่างจังหวัด
เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งผ่านการทำพิธีมาแล้วจึงไม่ต้องมีพิธีทำน้ำอภิเษกเหมือนต่างจังหวัด
โดยกรุงเทพมหานครได้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำ
ในวันที่ สิบสอง เมษายน แล้วอัญเชิญมายังกระทรวงมหาดไทย
เพื่อเก็บรักษาไว้เช่นกัน
เมื่อถึงวันที่ สิบแปด เมษายน ได้จัดริ้วขบวนอัญเชิญน้ำอภิเษก
และน้ำสงพระมุรทาพิเศษจากกระทรวงมหาดไทย
ทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์รวมจากทั่วประเทศ
ณพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานฝ่ายคาราวาส
จากนั้นวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน
อันเชิญคนโทน้ำอภิเษกและน้ำสงพระมุรธาพิเศษ
จากวัดสุทัศน์เทพวรารามเพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
เชิญคนโทน้ำไปเก็บไว้ในมนตบพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
กว่าจะถึงการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็คือขั้นตอนที่พระเจ้าอยู่หัวทรงสงพระมุรธาพิเศษ
คือการส่งน้ำเหนือพระเสียรในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพัน
เพื่อทรงประกาศพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
ซึ่งการส่งน้ำพระมุรทาพิเศษนั้น
ถือว่าเป็นวินาทีที่เปลี่ยนพระราชสถานะสู่ความเป็นพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการ
มุรธาภิเษกนั้นคือน้ำเทพมนต์ที่เราเตรียมไว้สำหรับสงฆ์สหัสธารา
สหัสธาราก็คือ น้ำที่อยู่บนแท้งด้านบนเหนือพระเศียร
เมื่อสงน้ำมูรธาภิเษกแล้ว
ถึงจะได้ส่งน้ำ ที่ได้ทำจาก ทุกจังหวัด
เรียกน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำเทพมนต์ น้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์รวมกัน
แต่ละอาทิตย์ ทั้งแปด ก็จะส่งน้ำ มาถวายเพื่อได้ทรงอาบ
จะเห็นได้ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นแบ่งออกเป็นสองอย่าง
น้ำสงมุรธาภิเษกคือน้ำที่สงตั้งแต่พระเศียรลงมาทั่วทั้งพระวรกาย
น้ำอภิเษกส่งเฉพาะพระวรกาย
ซึ่งน้ำทั้งสองอย่างที่จะใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครั้งนี้มีแหล่งที่มาต่างกัน
แต่แหล่งน้ำเก้าแห่งที่ใช้ทำน้ำสงพระทาพิเศษนั้นถูกใช้ทำน้ำอภิเษกด้วย
ณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์น้ำสงมุรธาภิเษกจากเก้าแหล่งน้ำคือน้ำจากสระสี่แห่งของเมืองสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา
ประกอบด้วยสะเกต สะแก้ว สะคา และสะยมนา
และน้ำเบนจสุธคงคาหรือแม่น้ำบริสุทธิ์ทั้งห้าสาย
ประกอบด้วย หนึ่ง แม่น้ำบางปะกง ตักที่ตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก
แม่น้ำป่าศักดิ์ตักที่ตะบนท่าราบอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
แม่น้ำเจ้าพระยา ตักที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง
แม่น้ำราชบุรี ตักที่บริเวณสามแยกคลองหน้าวัดดาวดึง ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม
และ ห้า แม่น้ำเพชรบุรี ตักที่บริเวณท่าน้ำวัดชัยสิริ ตำบลสมอพลือ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี
ส่วนน้ำอภิเษกมาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยแปดแหล่งทั่วประเทศนั่นเอง